ระยะหลังรู้สึกว่าอิสราเอลเองก็จะถูกต่อว่าถูกตำหนิ
แล้วก็ถูกวิภาควิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดค่ะมีรายงานนะคะบอกว่ามีนักข่าวที่ไปเกาะติดการรายงาน
การสู้รบอยู่ทางฝั่งของเลบานอนเนี่ย
ถูกลุกหลงจากปืนใหญ่กองทัพอิสราเอลจนเสียชีวิตไปหนึ่ง

แล้วก็ยังมีนักข่าวที่ไปทำข่าวในอิสราเอลเนี่ยที่ถูกตำรวจเอาปืนเอาเอาปืนจี้ โยนโทรศัพท์มือถืออีกด้วย ฮะ
ทางฝั่งกองทัพอิสราเอลเองตอนนี้ก็มีการออกมาปล่อยคลิปนะคะ
บอกว่าเป็นคลิปที่กลุ่มฮามาสเนี่ยจับตัวประกันเป็นเด็กเล็กหลังจากที่สังหารพ่อแม่ของเด็กค่ะ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต้องบอกกันว่าเป็นคลิปที่ออกมาจากทางกองทัพของอิสราเอลครับ
เป็นคลิปที่เห็นกลุ่มฮามาสเนี่ยอุ้มเด็กเล็กออกมาแล้วเด็กก็ร้องไห้ด้วยนะคะ
โดยกองทัพบอกว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยจับเด็กเล็กเป็นตัวประกันหลังจากฆ่าพ่อและแม่ของเด็กแล้ว
แต่อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีรายละเอียดไม่ได้เห็นว่ากลุ่มฮามาสมีการก่อเหตุสังหารพ่อแม่เด็ก
แล้วเอาจริงเราก็ยังแปลไม่ออกว่าเขาพูดอะไรยังไงกันบ้างก็ไม่รู้ว่าจะจริงตามที่กองทัพกล่าวอ้างหรือเปล่านะคะ
แต่ล่าสุดค่ะอันนี้เป็นรายงานที่ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่า
กองทัพอิสราเอลยิงปืนใหญ่ใส่กลุ่มฮิสบอลเลาะที่เลบานอนจนทำให้มีนักข่าวเสียชีวิตค่ะ
นายอิสซามอับดัลเลาะนะคะนักข่าวภาคสนามของรอยเตอร์เสียชีวิตหนึ่งราย
โลกโซเชียลคือโพสต์คลิปนี้กันเยอะมากนะคะเป็นคลิปที่มีไฟลุกท่วม
แล้วก็มีร่างที่ไร้วิญญาณของนายอิสซามนอนอยู่นักข่าวที่บาดเจ็บเนี่ยเห็นไหมคะ
ตอนนี้ก็เลยมีกระแสตีกลับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กองทัพอิสราเอลค่อนข้างเยอะค่ะ กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ก็ออกแถลงการณ์ในเรื่องนี้นะคะว่าพวกเขายิงปืนใหญ่
ของเลบานอน เพื่อตอบโต้เหตุระเบิดโจมตีรั้วกั้นชายแดนใกล้ชุมชนฮานิต้า ซึ่งก็เป็นบริเวณที่ใกล้กับจุดที่นักข่าวอยู่ กองทัพออกมาชี้แจงแค่นี้นะคะสำนักข่าว บี บี ซี เองก็รายงานเหมือนกันว่ามีนักข่าว บี บี ซี ที่รายงานข่าวอยู่ในกรุงเทลอาวีฟเนี่ย ครับ
ถูกตำรวจใช้ปืนจี้และเรียกตรวจค้นรถขณะเดินทางกลับโรงแรม ทั้งๆที่ก็แสดงตัวว่าเป็นสื่อมวลชนแล้ว
แล้วพอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเนี่ยตำรวจก็โยนมือถือทิ้งแล้วก็ตีเข้าที่คอค่ะ
ซึ่งตอนนี้ บี บี ซี กำลังติดต่อไปยังตำรวจให้ชี้แจงในเรื่องนี้อยู่นะคะ สภาพก็คือโดนค้นแบบนี้เลย ครับ
ส่วนสถานการณ์สู้รบในฉนวนกาซานะคะ วันนี้กองทัพอิสราเอลเริ่มบุกโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซาแบบจำกัดวงแล้ว
ก็ถือเป็นการเริ่มปฏิบัติการก่อนถึงเส้นตาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เตือนให้พลเรือนในฉนวนกาซาอพยพลงไปทางใต้
เป้าหมายคือการขจัดภัยคุกคามจากเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย และหาเบาะแสตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับไป
ถ้าจำได้เมื่อวานนี้จะมีภาพที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยโปรยใบปลิว ครับ
ที่เป็นคำสั่งบอกว่าให้ประชาชนพลเรือนอบพยพจากเหนือ
ลงใต้ของฉนวนกาซาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะจะมีการเปิดปฏิบัติการใหญ่
ซึ่งพลเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือนี่ล้านหนึ่งแสนคนนะคะครับ
ก่อนหน้านี้นายอันโตนิโอกูเตเรสค่ะ

ออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลยกเลิกคำสั่งอพยพนี้
เพราะการอบพยพพลเรือนหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนลงใต้
มันจะส่งผลกระทบด้านมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง

โดยบอกว่าการอบพยพผู้ป่วยและคนเจ็บออกจากโรงพยาบาลในกาซ่านั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้
ถ้าต้องมีการอบพยพจริงจะส่งผลกระทบกับผู้ป่วย
เพราะสภาพถนนที่รับความเสียหาย
แล้วก็จะทำให้ผู้ป่วยขาดเครื่องมือจำเป็นในการลำเลียงด้วย
อยากให้อิสราเอลยกเลิกการปิดล้อมกาซ่า
และเปิดเส้นทางให้สามารถส่งอุปกรณ์การแพทย์ไปที่โรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือคนเจ็บได้นะคะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขของกาซ่าบอกว่า
ตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซ่าเนี่ยพุ่งถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ศพแล้ว
เจ็บ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก คน
ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นผู้หญิงและเด็กค่ะ ครับ
ในรอบไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจากการโจมตีไป สองร้อยห้าสิบหก ศพแล้วนะคะ
ส่วนอิสราเอลรายงานผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสามร้อย ศพ บาดเจ็บ สามพันสี่ร้อย คนค่ะ

สำหรับการสู้รบกันกรณีของกองกำลังของอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสนะฮะ
เป็นความสูญเสียที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
เช่นเดียวกันครับกับคนไทยเพราะว่าล่าสุดตัวเลขของคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนั้น
แล้วก็กลายเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

คนที่จะขออพยพกลับประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ตัวเลขของคนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในประเทศอิสราเอลครับที่เกิดภาวะสงคราม
จากการรายงานกระทรวงการต่างประเทศครับ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสามศพด้วยกัน
รวมแล้วเสียชีวิตตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
เข้าสู่วันที่ แปด ของสถานการณ์สู้รบสงคราม
มีคนไทยเสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนด้วยกันณขณะนี้
บาดเจ็บเพิ่มอีกสองคนรวมเป็นสิบหกคน

ตัวเลขยังคงยืนอยู่ที่ สิบหก คนนะครับ

แต่ว่าตัวเลขอื่นๆนั้นทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้น
ส่วนคนที่แจ้งว่าต้องการจะขอกลับประเทศ
ตอนนี้ตัวเลขขยับดีดขึ้นไปอยู่ที่ เจ็ดพันห้าสิบแปด คนแล้วครับ
คนที่ไม่ขอกลับไทยนั้นอยู่ที่ แปดสิบห้า คน

นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
วันนี้มีภารกิจเดินทางไปดูสถานการณ์น้ำที่พิษณุโลกครับ
ก่อนจะเดินทางไปนั้นได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆบอกว่า
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นั้นรายงานว่ามีคนไทยเสียชีวิตเพิ่ม
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเร่งนำคน ไทยกลับ ประเทศ เอกชน ที่ มีเครื่องบิน
พร้อมทั้งขอบคุณสายการบินพาณิชย์ สาม แห่งด้วยกันครับ
และการบินไทยครับที่ทำงานร่วมกันเป็นอย่างดี
หาวิธีการในการนำคนไทยออกมาจากพื้นที่สู้รบให้เร็วที่สุด
นายกเศรษฐาบอกด้วยนะครับว่าได้ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว
ติดต่อกับภาคเอกชนที่มีเครื่องบิน
แล้วก็มีคอนเนคชั่นกับประเทศจีนครับ
แต่ละไฟล์ทเนี่ยจะบรรจุคนได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน
เร็วที่สุดอาจจะเป็นวันอาทิตย์นี้ครับ
ซึ่งให้ช่องทางการติดต่อกับทางกระทรวงการต่างประเทศไปแล้ว
เพราะว่าสายการบินดังกล่าวนั้นจะลำเลียงคนอินเดียไปส่งอยู่แล้ว
หากสามารถคุยตกลงดีลกันได้และเคลียร์กับรัฐบาลอิสราเอล

ก็จะดำเนินการทันทีโดยเร็วที่สุด
นายกยังได้รับรายงานนะครับช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีในวันนี้
จากทางท่านทูตว่าเครื่องบินที่นำคนไทยกลับประเทศ
จะเดินทางออกมาอีกหนึ่งลำ
ว่าจะเดินทางกลับแต่ไม่ปรากฏตัวครับมิ้นคุณผู้ชม
แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย คือบางคนเนี่ยแจ้งกลับมาแล้วบอกว่าออกจากพื้นที่ยังไม่ได้ ค่ะ
เพราะมีจรวดยิงถล่มอย่างต่อเนื่องแต่บางคนที่เป็นห่วงคือมีชื่อว่าจะขอเดินทางกลับ
แต่พอเอาเข้าจริงติดต่อไม่ได้ไม่ปรากฏตัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบครับ
ทางรัฐบาลเองก็ไม่ได้หยุดยั้งตัวผมเองก็ใช้ ความสัมพันธ์ส่วนตัวติดต่อกับ เอกชนที่มีเครื่องบิน
ไฟหนึ่งประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับ ก็อาจจะเร็วที่สุดได้ก็คือวันวันอาทิตย์นี้
แล้ววันนี้นะครับมีการเผยแพร่ภาพคนไทยกลุ่มที่สามครับที่เดินทางกลับโดยสายการบิน Fly Dubai
จะมาถึงที่อุตภัววันที่ สิบห้า ตุลาคมประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบห้า นาที
โดยนางสาวกาญจนาภัทรโชคครับอธิบดีและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
ตั้งเป้าคนกลับในรอบนี้ หนึ่งร้อย คน ได้รับรายงานช่วงประมาณบ่ายสองว่ามีผู้มาขึ้นเครื่อง เก้าสิบเอ็ด คน
เบื้องต้นทราบว่ามีสองคนที่ขอเปลี่ยนใจอยู่ที่อิสราเอลต่อนะครับ
วันพรุ่งนี้ทางสถานทูตจะอพยพคนไทยด้วยเครื่องบินของกองทัพอากาศ ออกจากกรุงเทลอาวีฟเวลาประมาณบ่ายโมง
ถึงท่าอากาศยานดอนเมือง สิบหก ตุลาคมช่วงประมาณตีสี่สี่สิบนาทีมีจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนครับ
และวันถัดไปสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ครับจะอพยพแรงงานไทยอีก สองร้อยห้าสิบ คน
และก็รัฐบาลจะจัดเที่ยวบินพิเศษสายการบินไทย และของกองทัพไทยไปอพยพคนไทยกลับมาเพิ่ม
แล้วก็ยังมีภาพภารกิจของสอทณกรุงเทลอาวิฟครับตลอดช่วงบ่ายช่วงค่ำ
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาภาพเหล่านี้ครับคุณผู้ชม
ที่ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและกองทัพอิสราเอลไปรับแรงงานไทยที่ติดอยู่ในพื้นที่อันตราย

เพื่อรอการโดยสารขึ้นเครื่องบินอพยพกลับประเทศไทย
คือบางส่วนบางกลุ่มบางคนที่ไปรับมาได้ก็รีบเดินทางไปรับมาทันที
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะขึ้นเครื่องบินกลับนะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับจีนเพิ่มเติมสายการบินคือสไปซ์เจ็ตนั่นเอง
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ
เกาะติดภารกิจการช่วยเหลือคนไทยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ
สถานการณ์การสู้รบกันที่อิสราเอลครับสงครามในอิสราเอล
ที่สู้รบกับกลุ่มฮามาสวันนี้วันที่ แปด แล้วนะครับ ค่ะ
นับตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงกว่าเจ็ดตุลาคม
เราเล่าข่าวกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันเสาร์

แล้วเนี่ยผ่านมา แปด วันแล้ว แล้วไม่รู้จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ด้วยครับ
ชะตากรรมแรงงานไทยในไฟสงครามครับ
ไปดูวินาทีที่แรงงานคนไทยต้องหลบอยู่ในร่องสวนมะเขือเทศ
เพื่อเอาตัวรอดจากเหตุการณ์การสู้รบในภาวะสงครามครั้งนี้ครับ
แดงเดือด ไปโทษค่ะ เนี่ย เขาว่าหมอเป็นไต อื้อหือได้เฮ็ดบ่งานวันเสาร์มื้อนี้

นอนหลบอยู่ในร่องสวนมะเขือเทศแบบนี้เกือบชั่วโมงนะ

แล้วไม่รู้ชะตากรรมจะเป็นยังไงด้วย

มันจะตกมาที่เราใกล้เราเมื่อไหร่ยังไง
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นช่วงเช้าเจ็ดตุลาคมเลย

เป็นช่วงเวลาที่นายนัทพลปัญญาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นแรงงานคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล

แล้วเกิดการยิงสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสครับ
ทำให้นายนัทพลนั้นกับเพื่อนคนงาน
หมอบต่ำก้มต่ำหลบอยู่ในร่องสวนมะเขือเทศ
ในพื้นที่เหมือนกับนิคมเกษตรโมชาฟครับ
ห่างจากฉนวนกาซ่าประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตร

ก็ถือว่ายังเป็นรัศมีที่มีความเสี่ยงอยู่นะครับตรงจุดนี้
หลบอยู่แบบนี้นานกว่า สี่สิบ นาที
ก่อนจะวิ่งเข้าไปหลบภายในบ้านครับ
ต้องซ่อนตัวอยู่ในนั้นเนี่ยสองวัน
ซ่อนอยู่ที่ร่องมะเขือเทศ สี่สิบ นาที

อุบตัวให้เงียบที่สุดให้ปลอดภัยที่สุดอีกประมาณสองวัน
เข้าสู่วันที่สามช่วงเช้านายจ้างของพวกเขาครับบอกว่า
ก็เลยพานายณัฐพลแล้วก็ผองเพื่อนคนงานทั้งหมด

แล้วเดินทางไปยังพื้นที่ตอนกลางของอิสราเอลครับ
คือพื้นที่การสู้รบกันปะทะกันจะหนักในโซนตอนใต้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ นี่ก็เลยพาขึ้นไปตอนกลางของประเทศครับ

เขาไปเจอสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าประทับใจมาก
มันเหมือนกับว่าฝันร้ายที่เจอก่อนหน้านี้
ปลอบขวัญเบื้องต้นโดยนายจ้างครับ
หมู่บ้านที่เขาไปอาศัยอยู่
มาช่วยกันย้ายข้าวของไปยังห้องนอนไปยังที่นอน
ดูสิครับอาหารการกินทุกอย่างเตรียมเอาไว้ครับ
อาหารเครื่องดื่มที่หลับที่นอนปูเอาไว้เป็นอย่างดีเลย

แปะเอาไว้ที่ผนังเนี่ย มีกระดาษแปะเอาไว้ห้าแผ่น
นายจ้างเขียนข้อความเป็นภาษาไทย
มันกลับมาชุ่มชื้นและกลับมาฟูอีกครั้งหนึ่ง

แต่เจอการต้อนรับแบบนี้เขาก็ยังรู้สึกดีดูทีละแผ่นครับ
แผ่นแรกยินดีต้อนรับถึงนอเดียนี่นะฮะ

แผ่นที่สองครับเป็นกระดาษที่เขียนด้วยข้อความ
ใส่ความตั้งใจไว้เต็มร้อยเพราะว่าต้องบรรจงเขียน
สละพยัญชนะอาจจะไม่ครบบ้าง

แผ่นนี้เขียนว่าเราหวังว่าคุณ
จะดีที่สุดเท่านั้นรักคุณ

อยากให้คุณได้รับการดูแลที่ดีที่สุดแหละ

แผ่นที่สามครับ อันเนี้ยตรงๆเลย
ภาษาพื้นเมืองไว้ด้วยครับ
แผ่นที่สี่ครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ

แผ่นที่ห้าครับเขียนเอาไว้ว่า
หวังว่าคุณจะโอเคและปลอดภัย
แล้วก็จะใส่หัวใจเอาไว้ด้วยครับแบบนี้
คือใส่ใจในการเขียนการแปลไม่พอนะ
ยังวาดหัวใจใส่ในกระดาษให้อีกด้วยนะ
แบบนี้เนี่ยคือใจมันพองโตเหมือนกันนะ
อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีเรื่องราวดีในวิกฤตชีวิตแบบนี้ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่าเขาอาจจะสะกดไม่ได้ถูกต้องเป๊ะ
หรือว่าอาจจะตกหล่นพยัญชนะหรือสระ

มันคือใจล้วนเลยค่ะ ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
เขาคือกำลังใจที่ดีคิดถึงภาพนะ
ถ้าเป็นเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นมา
แล้วเรามาเจอคนที่ดูแลเราเป็นอย่างดี

ถึงแม้ว่าใจอยากจะกลับประเทศไทย

อย่างน้อยมันก็ยังมีเรื่องดีเกิดขึ้นบ้างนะ
ถามนายนัทพลว่าเห็นแบบนี้เจอแบบนี้
นายจ้างที่เขาดูแลเอาใจใส่เราแบบนี้แล้วเนี่ย
รู้สึกยังไงเจ้าตัวเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
คืนแรกเราก็ไปนอน นอนได้

ว่า เราผ่านจุดๆนั้นมาได้แล้วครับ อืม
แล้วนายจ้างให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
จ้างก็มีเตรียมสถานที่มีเด็กมีญาติพี่น้องของแกครับ
มาต้อนรับอย่างดีเลยในหมู่บ้าน
เราก็เขียนป้าย ว่าให้คุณปลอดภัย
ว่า คุณโอเคไหมกับสถานที่นี้นะครับ
นายจ้างมาถึงนี่ก็บอกว่า
ผมจะทำให้คุณปลอดภัยและไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินเดือนเราคุณไม่ได้ทำงานเรา
ให้คุณเหมือนเดิมครับ รู้สึกแบบมันเหมือนถูกรางวัลไหมแบบ happy ไหม
คือแบบเฮ้ยต่างจากคนอื่นแบบโอ้ยต้องทำงานต้องอะไรอย่างนี้
มันรู้สึกดีเลยครับผม
รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณที่ โชคชะตาที่มาโดนนายจ้างแบบนี้ครับ

ในสถานการณ์แบบนี้นายจ้างรู้ว่าจิตใจเอ่ย
สภาพความปลอดภัยเออมันอาจจะยังไม่เต็มร้อยอะ
แต่ต่อให้ไม่ได้ไปทำงานก็ยังจ่ายค่าจ้างจ่ายเงินให้ตามปกติ
แล้วก็ดูแลที่หลับที่นอนอาหารการกินให้ด้วยนะครับ
ถ้าเจอนายจ้างที่ดีแบบนี้ถามต่อว่าแล้วจะกลับเมืองไทยไหม
เดี๋ยวลองฟังแล้วกันว่าคุณณัฐพลเนี่ยจะว่ายังไงครับ พวกเราก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ทำให้เราปลอดภัยคลายกังวลได้เยอะเลยครับผม ขอบคุณมากครับ ครอบครัวที่บ้านแล้วก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนายจ้างผมช่วยเหลือทุกอย่าง แล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ รอบๆหมู่บ้านนี้ปลอดภัยทั้งหมดเลยครับไม่มีลูกระเบิดมาครับ

อยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วแล้วนายจ้างก็ดูแลเป็นอย่างดี
ตัดสินใจว่าจะยังไม่กลับไทยในช่วงนี้ครับ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวขอประเมินสถานการณ์เพิ่มเติมอีกครั้ง
พร้อมขอบคุณนายจ้างและทุกคนที่ช่วยเหลือเขาอีกครั้งครับ
คือต้องบอกว่าคนไทยเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่ไปทำงานเนี่ยอายุก็ยังไม่ได้เยอะมาก

อาจจะมีแบบยี่สิบกลางถึงปลายแล้วก็ประมาณสามสิบกลางถึงปลาย

เพราะฉะนั้นเป็นยุคที่เราไม่ได้อยู่ในถ้ำกลางสงคราม
มันคือยุคหลังสงครามโลกไปแล้วอะ
มันก็เลยไม่เคยเจอกับสถานการณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
นี่เขาบอกว่ามีแรงงานไทยเนี่ยนะคะเขาจับกลุ่มกันอยู่เนอ

ผมหลอนตอนนี้บอกตรงความรู้สึกผมคือบางที
ก็บ่รู้ว่าผมเว้าหยังออกไป เครียดแหม กดดันตายอีหลีอะ
แบบคนไล่ยิงเสียงปืนตุ้มตุ้มตามหลัง อู้ คือแบบกู

หมาเห่านะ รถรถ

คือทุกคนคือหยุดกา รเคลื่อนไหว อะ Εγώ Μόνιτορ.

สาทหูอย่างเดียวเลยอะเพราะเขาหลบอยู่ข้างใน แล้วบอกเพื่อนด้วยภาษาสัญญาณมือบอกไปดูดิไปดู
สุดท้ายแล้วเขาก็มาไลฟ์บอกต่อว่าอ๋อ ทหารอิสราเอลที่เข้ามา กดดัน
คือหลอนไปหมดแล้วค่ะได้ยินเสียงอะไรก็ระแวง
คิดว่าจะต้องมาอยู่ถ้ำกลางสงครามแบบนี้เลย
บางวันต้องนอนใต้โซฟานอน ตาม สวนเพื่อซ่อน ตัวนอนกัน แทบไม่หลับเลย หลาย รอบกว่าไหมเอานะ

ไม่รู้จะอยู่ยังไงจะได้กลับประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้
เนี่ย เห็นไหมคะ คือสีหน้ามันแสดงความกังวลชัดเจนมากเลย
คุณไม่น่าเชื่อนะถ้าเป็นบ้านเราหมาเห่าขนาดนี้มีอยู่สองอย่าง

แต่ที่แรงงานไทยที่นู่นก็คือ

ตุลาคมจนถึงวันนี้เขาบอกว่ายังติดต่อ
มีไม่ได้เลย จนกระทั่งเห็นคลิปคลิปนี้เป็นคลิปไลฟ์เพื่อนคนงานแคมป์เดียวกันเธอบอกสามีเธอสามีเธอ
เนี่ยศักดาเนี่ยสามีเธอ

คือศักดาสุรคายวัยสามสิบเอ็ดปี

อยู่ในแคมป์เนียออสทางตอนใต้ของอิสราเอลค่ะ

ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นสีดำเนี่ย

เธอบอกตอนนั้นคุยวีดีโอคอลกับเธออยู่

วันที่ เจ็ด ตุลาคมตามเวลาไทย อิสราเอล

ก่อนวางสายสามีก็เล่าว่ามีการสู้รบทางอากาศ

ส่งคลิปถ่ายท้องฟ้าที่มีลูกระเบิด

คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรเพราะอิสราเอลมีการสู้รบบ่อย
แต่หลังจากเที่ยงเธอติดต่อสามีไม่ได้เลยค่ะ
เขายิงข้ามมาแล้วก็เหมือนจะประมาณว่าสกัดไม่ได้แล้วนะเขาปล่อยตกนะอะไรประมาณเนี้ย
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ เธอเล่าว่าสามีไปทำงานการเกษตรได้ปีกว่าแล้วเพราะจะเอาเงินมาสร้างครอบครัวลูกยังเล็กอยู่คนโตเจ็ดขวบคนเล็กสี่ขวบ
ก่อนไปก็กู้เงินมาแสนสองหมื่นบาทนะคะ
ทยอยใช้หนี้จนตอนนี้เหลือแค่สามหมื่น

คุณแม่เพิ่งเสียไปเมื่อ ยี่สิบห้า กันยายนนี่เอง

ใจไปแล้วนิดนึงแต่เราก็อยากหวังอ่ะพี่

หนูไม่รู้หนูจะตอบไงอะแต่ว่า

เราอยากหวังอะเราอยาก หวังให้เขา กลับมาอืมอืมเข้าใจ

ก็อยากหวังไงเพราะพี่เขาก็ บอกว่าอืม
แต่เราก็ ต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเนาะ เนาะ

คือตอนนี้เธออยู่ได้ด้วยความหวังจากปฏิหารอย่างเดียวเลย
ไม่มีใครติดต่อยาดตัวเองในแคมป์นี้ได้เลย
เธอก็เลยแบบร้อนใจมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ

ครอบครัวก็ยังคงมีความหวังแล้วก็เฝ้ารอคนที่รักจะติดต่อกลับมา
หรือว่าเดินทางกลับมาประเทศไทยเช่นเดียวกันกับครอบครัวนี้ที่จังหวัดขอนแก่น
ก็เป็นข่าวที่เราตามต่อตลอดเลยนะฮะ
เข้าสู่ วันที่แปดแล้วเพราะว่าทางครอบครัวบอกว่า ค่ะ
ติดต่อนัทถาวรีไม่ได้เลยติดต่อโยไม่ได้เลยครับ
ผู้หญิงในคลิปที่ใส่เสื้อสีขาวนอนขดอยู่ตรงนี้บนรถเนี่ย
น่าจะเป็นลูกสาวของคุณแม่นั่นแหละ
ถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยจับไปเป็นตัวประกันตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม
ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าลูกสาวถูกคุมตัวอยู่ที่ไหนยังไงเลย
คุณแม่ของคุณโยบอกว่าลูกสาวเนี่ยไปทำงานที่อิสราเอล
เป็นเวลา สี่ ปี สาม เดือนแล้ว ดูแลแล้วก็เก็บเกี่ยวพืชไร่
จนกระทั่ง เจ็ด ตุลาคมกลุ่มฮามาสบุกมาจับลูกสาวไปเป็นตัวประกัน
นี่เวลาก็ผ่านไปประมาณสักร่วมสัปดาห์แล้วยังติดต่อลูกสาวไม่ได้
ตัวของคุณแม่พร้อมญาติครับไม่รู้จะทำยังไงก็ยังคงรอคอยด้วยความหวังนะ
ระหว่างนี้ไปหาหมอดูและบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง
หมอดูบอกว่าลูกสาวยังมีชีวิตรอดแต่ก็อยู่อย่างลำบาก
ทำให้แม่เองก็ไม่สบายใจก็ต้องคอยติดตามข่าวอยู่ทุกวันครับ
คุยกับคุณแม่เมื่อไหร่คุณแม่ก็จะร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวอะนะ
แม่รอดูว่าจะมีรายชื่อลูกสาวเนี่ยแจ้งความประสงค์เดินทางกลับไทยด้วยหรือเปล่า
ดูกี่ล็อตกี่ชื่อกี่รอบก็ยังไม่เจอ ในคลิปเนี่ยเอาจริง ๆ แม่ก็ยังไม่ชัวร์
ยังไม่แน่ใจเป็นลูกสาวแม่หรือเปล่าแต่จากการพูดคุยกับเพื่อนลูกสาวที่รอดตาย
เขาบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเป็นวันหยุด เพื่อนเนี่ยนัดกันไปทำงานพิเศษ
สุดท้ายยกเลิก จนกระทั่ง มาเกิดเหตุครับ ขณะที่ลูกสาวของแม่พร้อมกับแฟนกำลังนั่งกินกาแฟ
เกิดการโจมตีของกลุ่มฮามาสลูกสาวและแฟนหนุ่มก็เลยปั่นจักรยานออกไป
ส่วนเพื่อนของลูกสาวไปหลบกันที่หลุมหลบภัยก็เลยรอด
ก่อนจะส่งคลิปที่คาดว่าน่าจะเป็นลูกสาวของแม่เนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันมาให้ดูลองฟังคุณแม่เพิ่มเติมครับ
สิบรรยายแล้วค่ะ บ่มีแนวสิเว้าแล้ว มันรอมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ รอบ่ได้ข่าวอิหยังเลย แต่ว่าก็เห็นแต่นำมันข่าวคลิปล่ะ แต่ว่าเราก็บ่แน่ใจว่าแม่นจริงหรือบ่จริงจั่งซี้แหมจ้ะ เราก็รอฟังข่าว ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยจริงๆนะคะเราก็รออยู่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามความหวังแล้วก็ ปาฏิหาริย์จากทุกคนนะคะ ครับ อืม